มาดูกันที่เรื่องนี้ดีกว่านะคะขับรถขับรา
ดิฉันบอกเลยว่าอันตรายจริงสมัยนี้เราไม่รู้ใจเนาะ
อยู่ในรถเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนร่วมถนนของเราเนี่ยอารมณ์ไหนคิดกันยังไงนะ
คุณผู้ชมดูคลิปตามไปเลยละกันนะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักแสดงสาว
นุ่นระมิดากับหวานใจหนุ่มหลุยสก๊อตนั่นเองค่ะ
คุณนุ่นเนี่ยโพสต์บอกว่าไม่แน่ใจนะว่าเกิดอะไรผิดพลาดหรือเปล่า
เหตุการณ์มันยาวนานมากจนเราคิดว่านี่เราไปทำอะไรเขาไว้หรือเปล่า
ทำไมเขาไม่ยอมปล่อยให้เราขับรถดี
ลองคิดนะคะว่าถ้านุ่นขับรถคนเดียวแล้วเจอกับสถานการณ์แบบนี้
นุ่นเองไม่รู้จะทำยังไงค่ะมันดูโหดร้ายเกินไปเขาค่อนข้างกลัวนะคะ
เพราะว่าพยายามควบคุมสติแล้วก็ขับแบบช้าที่สุดเลยค่ะ
กลัวอุบัติเหตุนั่นเองแต่ดูแล้วเหตุการณ์มันจะแย่ลงแย่ลงนะคะ
ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
ใจเย็นเย็นกันหน่อยค่ะบรรดาชาวโซเชียลก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับ
เป็นห่วงทั้งคู่เป็นอย่างมากเลยค่ะบันเทิงไทยรัฐเราก็พยายามติดต่อไปยังคุณนุ่นแล้ว
ผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่านุ่นกับหลุยก็ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าก็อยากจะโพสต์เอาไว้ให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนนั่นเองค่ะ
ยังไงก็ใจเย็นกันด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกไปหลายคนก็มีความสงสัยเหมือนกันว่า
คลิปที่ออกมาเข้าใจว่ามีการปาดกันไปปาดกันมา

แล้วคลิปก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรกันขึ้นหลายคนก็มีการตั้งคำถาม
แต่ถึงยังไงก็เถอะเขาบอกว่าไม่ว่าจากก่อนหน้านี้เป็นยังไง
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ทำกับเพื่อนร่วมถนนแบบนี้นั่นเองนะคะ
ไปโดนคนอื่นอะไรอย่างนี้ก็ไม่ดีนะนะคะ
เพราะว่าในคลิปค่อนข้างที่จะโอ้โหหวาดเสียวทีเดียว

เออนะคะคุณก็นั่งสวยไปแล้วกันก็มีคนมารับเนาะ